ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปราศจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ อ่าวันนี้เป็นไงฮะ
สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล ใครเข้าวินบ้าง นะครับ โอ้โห โดน ไปแล้วอะ
ใครนะ เอ๊ะคุณหลีเสียงหูสักนิดนึงนะฮะเสียงออกมาข้างนอกนะครับ
ผมคิดว่าใครมาพูดกับผมอยู่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โดนไปแล้ว
ไม่ต้องบอกก็ได้ รับก่อนไหม เหรอ ไม่เป็นไรฮะ อ้าวนะ
สำหรับเลขสลากกินแบ่งวันนี้ที่ออกมานะครับก็แน่นอนว่า
ใครจะเฮกันบ้างนะครับรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์ห้า ศูนย์ห้านะครับ โอ้ยบาดใจ
เลขท้ายสามตัวนะฮะสามเก้าสามห้าเจ็ดเจ็ด เลขหน้าสามตัวนะครับเจ็ดห้าห้า
แล้วก็สองแปดสาม ส่วนรางวัลที่หนึ่งครับนี่นะฮะสี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์
นี่วันนี้มีคนรายงานว่าไปที่จังหวัดเลยจังหวัดเลยเนี่ยนะครับ
นางสาววัยวลัยลักษณ์เที่ยงงาม เขาไปแจ้งความหนุ่ม เขาไปทำไมครับ
เขาถูกรางวัลที่หนึ่งอุ้ยเหรอฮะเออสามใบอ่าคือมีหมายเลขสี่เจ็ดสอง
สองเจ็ดศูนย์จำนวนสามใบครับแต่ปรากฏว่าตนเองเนี่ย
ขอแบ่งไว้แค่ใบเดียวค่ะตอนแรกมีคนมายื่นให้แล้วนะ
คนขายพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ยเขาส่งอ่าช่วยซื้อหน่อย
สามใบนางบอกเอาละนางช่วยซื้อเอาไว้ใบดวงคน

พอตอนบ่ายผลรางวัลออกมาปุ๊บ
เป็นฉันฉันเป็นลมเลยนะเอ๊ะทำไมไม่เอาไว้หมด

เธอถูกแค่ใบเดียว
ปรากฏมาตรวจรางวัลที่หนึ่งโอ้โหตายตกใจ

เอาหนุ่มที่ฉันเล่ามาตั้งนาน ฟังอยู่ฟังอยู่ไม่ตกใจทำไม
เขาแบ่งกัน แบ่งบุญกัน ไม่แบ่งสิ เขาอยากได้สามใบไง
โอ้โหมันก็แบ่งบุญกัน คนเอามาให้ถึงมือละสามใบ

คือคุณได้มามากกว่านั้นเดี๋ยวไม่ได้ตุ๋ยนะ

จริงเพราะฉะนั้นนางก็เลยตอนนี้เราเจอแล้วที่จังหวัดเลยหนึ่งคนนะครับ
แล้วเราก็ไปเจอเป็นเอ่อนี่แป๊บนึงนะครับ
หาข่าวอยู่นะก็คือไปที่ ตำบล ห้วยไร่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับ ไถ ทั้งวันอืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งเมษายนรับเงินไปหกล้านบาทเนี่ย
อยู่ที่ตำบลห้วยไร่อำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์อีกหนึ่งคน
ก็นำลอตเตอรี่ไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะฮะท่ามกลางตำรวจตำรวจเฮเลยเธอ

ตำรวจบอกโอ้โหลาก่อนความจนนี่ส่วนใหญ่บอกลาก่อนความ
ขณะเดียวกันคุณบินบรรลือฤทธิ์อันนี้ก็ถูกจริง
คุณบินบรรลือฤทธิ์ห้าสิบสี่ใบดู อันนี้คือคือสองสองสองสองตัวเหรอ ตายแล้วเดี๋ยวไปหาแล้วเดี๋ยวไปหา
ก็ ถูกถูก ถูกหวยถึงห้าสิบสี่ใบเนี่ยศูนย์ห้าครับก็ได้ไปแสนกว่าบาท
แสนแปดพัน บาทอะลองไปฟังคุณบินกันฮะ
ศูนย์ห้านี่ปี ปีเกิดของผมพอดีนะครับ ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ประมาณ ห้าสิบ สิบชุด ชุดละห้าใบ นะครับ ชุดละห้าใบ ก็ทั้งหมดห้าสิบ
ใบที่ถูกแล้วก็เมื่อกี้เดินมาก็ไปเจออีกสี่ใบศูนย์ห้านะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าผมมา

เป็นเงินเท่าไหร่นะพี่ ห้าสิบสี่
ใบก็เป็นเงินเท่ากับ หนึ่งแสนแปดพัน
ก็อนุโมทนาบุญ ร่วมไปเลย นะครับ สาธุนะครับอนุโมทนาบุญนะครับ

อยากจะรู้ว่าที่เลยอีกสองใบไปอยู่ที่ใคร

จะต้องมี๓ใบรางวัลที่หนึ่งถูกต้องไหมเพราะเขายื่นยื่นเลขเดียวกัน๓ใบ
หรือไม่ได้ขาย ไม่รู้ยังไม่มีข่าวกลับมาเลย ต้องมีคนถูกไปแล้ว
มีคนถูกอยู่ที่จังหวัดเลยแน่นอนอีกสองอีกสองใบเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเลยแน่นอนนะ
เพราะฉะนั้นคนจังหวัดเลยคุณเช็คดีดีนะฮะเพราะยังเหลืออีกสองใบเป็นรางวัลที่หนึ่ง
ไปดูเรื่องนี้กันบ้าง ไม่เอาเรื่องนี้ฉันอยากคุยเธอวันนี้ตำรวจหล่อๆที่ไล่ผีเธอไม่ต้องอ่านตามสคริปต์หรอกเลยจริง
อันนี้อันนี้คุณนกไม่เอาคุณนกตบหน้านะ ก็เดี๋ยวตกหน้าไว้ก่อนเอาเรื่องตำรวจไล่ผีอะเธอ
ภาพ เขาหา ภาพอยู่ เขาหาภาพอยู่เขาหา อ๋อ ภาพยังไม่ พร้อมเหรอ
คือวันนี้ฉันตื่นเต้นกับตำรวจเอาควายธนูไปไล่ผี
ตำรวจหล่อมาก ตำรวจหล่อตำรวจหน้าตาดีเลย ที่จังหวัดเชียงรายครับ ใช่เชียงรายนะ
คือต้องยอมรับว่าวันนี้เป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรแต่เดี๋ยวให้คุณหนุ่มเล่าเรื่องอะไรก่อนนะคุณจะเล่าเรื่องอะไรก่อน
นี่ฮะครูนก คือครูนกครูนกนะฮะก็คือมีผู้ปกครองเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ภาพของนักเรียนคนหนึ่งนะฮะชั้นป สองเป็นเด็กชาย ครูนกก่อน
คือบอกว่าลูกเขาเนี่ยถูกตบมา เนื่องจากครูประจำชั้นโทษนะฮะครูสอนภาษาไทย ชื่อว่าครูนกเนี่ยนะฮะ
ไปบอกเด็กที่อยู่ในห้องเนี่ยบอกว่าถ้าใครพูดเนี่ยนะให้ตบปากบางคนเนี่ยโดนสิบที คนละสิบทีนะ
แล้วโดนไปสิบหกคนรวมละร้อยหกสิบทีบางคนเนี่ยก็ให้ตบสามทีแต่สามสิบเอ็ดคน เออบางคนเนี่ยโดนไปห้าวันซ้อน โอ้ย
เนี่ยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็ทนไม่ไหวเขาก็ไปถามลูกชายไปถามเด็กนักเรียนที่โรงเรียน
เขาบอกว่าใช่ค่ะใช่ครับพวกหนูโดนกันทุกคนเลยคือครูนกเนี่ยเป็นคนสั่งให้ตบหน้า
หลังจากนั้นแม่เนี่ยนะฮะก็เลยไปบอกทางผอตอนแรกผอก็บอกว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ใจเย็นนั้นแม่ก็เลยแบบมาที่โรงพักมาสพแล้วก็ให้คู่กรณีคือคุณนกเนี่ยมาด้วยนะฮะ
แล้วก็ยกกันมาอ่าลองฟังเสียงแม่คุยกับทางครูนกสักนิดหนึ่งเมื่อกี้นี้ ตอนนี้สังคมก็ลงโทษเขาแล้วนะขอขอให้จบแค่นี้นะคะ ขอโทษนะคะผู้ปกครองน้องขอโทษนะคะ ทำไมต้องทำไมต้อง
ต้องออกมาแยกย้ายนะครับแล้วก็บอกว่าให้กลับไปก่อนคือทางฝั่งผู้ปกครองเขาก็งงว่าทำไมตำรวจถึงไม่จัดการเรื่องราวของครูนกเพราะไปทำเหตุแบบนี้นะครับทางตำรวจแล้วก็บอกว่าเออก็ให้กลับไปเจรจากันก่อนหลังจากนั้นเนี่ยแม่ก็เลยไปคุยกับทางโรงเรียนนะครับก็คือถึงได้ไปทราบกันมาว่ามีเด็กนักเรียนหลายคนเนี่ยโ
สิ่งที่เลวร้ายนะครับเลวร้ายถามว่าเลวร้ายตรงไหนตรงที่ว่าโอเคเด็กที่ถูกตบไปก็เข้าใจว่าเออ
เขาก็อาจจะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาทำแต่คนที่ต้องไปตบเขาเด็กพวกเนี้ย
เท่ากับคุณเนี่ยไปยัดเยียดไปสอนความรุนแรงให้เด็กเหล่านี้นะฮะ

ไอ้การทำแบบนี้เนี่ย ทำได้แล้วไม่ผิด ทำได้
วันดีคืนดีไม่ได้ยินคนพูดไม่เข้าหูเขาตบเลยอย่างนี้

คือเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นครูเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้
เอออย่าให้คนก็มานั่งว่าว่าอาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบ

เออมันกลายเป็นแบบเสียหายอะ

ก็นั่นไงแล้วคือเขาฝาก เด็กไว้กับคุณอะ แม่เขาถึง

มันหมดสมัยแล้วไอ้ที่แบบใช้ไม่เลียวตีอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เร็วจะสร้างคนได้เสมอไปนะสมัยนี้

ให้เด็กนักเรียนไปตบหน้ากันเองอย่างเงี้ย

ใช่ไหมเออมันไม่ดีมันไปสร้างความรุนแรงในโรงเรียน
ฝึกให้ยอมรับการตัดสินใจด้วยความรุนแรง

มันถึงขั้นแบบเนี่ยไปยิงไปฆ่าไปทำอะไรกันได้นะ
เอานี่ไงตำรวจไล่ผีพร้อมแล้วคุณพระดำเชิญ พร้อม
คืออ้าวหนุ่ม คือเรื่องของเรื่องวันนี้ อะไร
ติดตามมาเป็นตำรวจที่จังหวัดเชียงราย

พูดอะไรสักนิดก่อนเดี๋ยวเตรียมสคริปต์ก่อน

เรื่องเนี่ยผมเกิดให้ฟังก่อน ก็ใช่ไงฉันมัวแต่เตรียมข่าวอื่นอยู่นี่ไง เรื่องทั้งหมดเนี่ยไปเกิดขึ้นที่เชียงราย
ก็มีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะฮะเขาโทรศัพท์เนี่ยไปที่สพที่เชียงรายเนี่ยนะครับ
นานแบบบ่อยมากเลย จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะฮะโทรวันเดียวนะครับโทรเข้าไปเนี่ย อืม
สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ถามว่าโทรไปทำไมคือโทรไปเนี่ยนะฮะ อืม
เพื่อที่จะแจ้งความบอกว่าช่วยฉันหน่อย เพราะที่บ้านเนี่ย มาจับ
มันมีดวงวิญญาณแล้วก็มีพูดผีปีศาจมีคนเล่นของมีเล่นคน
คนเล่นมนต์ดำเนี่ยมาหาเธออืมตำรวจเขาก็มานะอืม
พอมาถึงเสร็จปุ๊บพี่ผู้หญิงคนนี้บอกว่าขอไปแจ้งความหน่อยไหม
แจ้งความใครตำรวจก็บอกโอเคถ้างั้นไปไปสพด้วยกัน
ตำรวจก็พอพากลับไปสพพอกลับไปสพปุ๊บพี่ผู้หญิงบอกว่า
ฉันจะแจ้งความผีตำรวจก็งงบอกมันแปม
มันมันแจ้งไม่ได้ เพราะมันไม่รู้จะไปจับใคร มันไม่ได้
มันมีตัวตนนะ จะไปแจ้งความคนปล่อยมนต์ดำมันก็จับไม่ได้
ไม่รู้เป็นใคร มันไม่รู้เป็นใครไม่รู้ทำยังไง
ตำรวจเขาก็ดีเขาก็เลยพาผู้หญิงคนนี้ให้เรียกกู้ภัยมา
พาผู้หญิงเนี่ยไปหาหมอ ปรากฏคุณหมอก็ดูแลด้วย ค่ะ
ผู้หญิงบอกเขาไม่ยอมเขาไม่เป็นอะไร เขาปกติดี เขาปกติ
ตำรวจก็เลยวางกุศโลบายบอกไม่เป็นไร
มีสิบตำรวจโทท่านหนึ่งหน้าตาหล่อผมจำชื่อไม่ได้

บอกถ้างั้นไปเดี๋ยวกลับไปที่บ้านผมจัดการเอง
พอไปถึงเสร็จปุ๊บสิบตำรวจโทท่านนี้ ศิระธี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

บอกเลยบอกว่าโชคดีผมดูหนัง
ควายธนูมาก่อน เขาก็เลยเอาควายธนูตัวหนึ่งเนี่ย นั่นไง จริง ๆ หรือปลอม
จริงเอาควายธนูเนี่ยมอบให้กับทางผู้หญิง
เจ้าของบ้านหลังนี้ไว้พอหลังจากนั้นเขาก็ใช้วิธี
แล้วก็จุ่มน้ำมนต์แล้วเป่ากระถาสวดมนต์
แล้วบอกออกไปออกไปออกไป

โดยเฉพาะใต้ต้นรู้สึกใต้ต้นขนุนหรือใต้ต้นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
เขาบอกตรงนั้นผู้หญิงบอกว่าเห็นผีเห็นอะไรอยู่ตรงนั้น
เขาก็ไปถึงก็กระทืบออกไปมึงออกไป
จริง คือเขาก็บอกว่าเนี่ยแหละตำรวจเซนส์ดี ยังไม่จบเดี๋ยวไอ้มดดำเขาบอก

ไปแล้วหมาเหมือ วิ่ง หนีหมด หมา วิ่งไหมเธอ

นี่นี่ แต่หมาวิ่ง
เพราะหมาอาจจะกลัวควายธนูหรือเปล่าเธอ

ออกไปออกไปจากบ้านหลังนี้ ไง นี่ นี่ แน่นี่ นี่แน่
เอาฟัง

สิ่งดีๆจงเข้ามา เพียง อะแม่ผมทำทีให้เรียบร้อยแล้วเนอะ ตอนนี้จะได้สบายใจแล้ว ถ้าอย่างไงไม่จบ เขาก็แก้ปัญหาจนจบ เออ เขาดูแลชาวบ้านนะ
คืออย่างนี้คือต้องบอกเลยว่า
นี่ผมพูดไปทีนึงแล้ว ไม่มีอะไรภายใต้
ไม่ได้ถ้าอย่างนั้นไม่จบ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ

เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคุณไม่ได้มองข้าม

ต้องยอมรับเลยบางตำรวจบางนายไม่ได้เป็นแบบนี้นะ
บางทีก็ไปบอกว่าช่วยหน่อยเถอะเนี่ยฉันรู้สึกเหมือนมีอะไรมาตามเหมือนมี
เขาบอกเพ้อเขาด่าเขา แต่พี่คนนี้น้องคนนี้น่ารักมาก ไล่กลับไปเลย
คือก็ยังใช้กุศโลบายในการที่จะช่วยแบบดูแลแล้วก็แบบไล่ผีอะไรต่างนานา
พอเสร็จแล้วล่ะทางทีมข่าวก็ลงไปที่บ้านหลังนี้
นะครับก็ปรากฏว่าพี่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขามาอยู่ที่เนี่ยประมาณสี่สิบปีแล้ว อืม
แล้วก็เมื่อก่อนมีสามีปรากฏสามีเนี่ยเสียชีวิต
พอเสียชีวิตเนี่ยความรู้สึกแกรู้สึกมันก็จะเปลี่ยนไป
แล้วก็คราวนี้ไม่ค่อยออกไปไหนพอออกไปเวลาแบบเจอใครที่แบบเหมือนแบบ
ปิดหูปิดตาหน่อยก็เหมือนจะตะโกนว่าเขา
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนกับพฤติกรรมเปลี่ยนไป
กลัวเรื่องของมนต์ดำเรื่องของอะไรอย่างนี้
ตำรวจเขาก็เข้าไปช่วยดูแลตรงนี้ให้
แต่ตำรวจที่เป็นตำรวจอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่นะ
จะเข้าใจประชาชนแล้วแก้เคยเจอนะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าลอตเตอรี่หวยนั่นแหละเขาหาย
แล้วก็โวยวายทำอะไรไม่ได้ตำรวจเลยพาไปพาพาไปหาคังคกแล้ว
พาไปหาคังคกจริงแล้วก็เอาแป้งช่วยกันทาหลังคังคก
แล้วก็ให้เลขใหม่ไปเขาก็สงบ

เรื่องของความรู้สึกเป็นเรื่องสำคัญนะของชาวบ้านของประชาชน
เออมันไม่ได้หมายความว่าโอ้โหทุกอย่างมันจะต้องเป็นแบบ

สำคัญเออจริง

ภูมิครับการเขาเข้าไปอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะ
ไปด้วยเหรอ ไปด้วยคือเข้าไปขอเขาก็ไปด้วย
หัวหน้าเขาอะเข้าไปในที่เกิดเหตุด้วยนี่นี่ไปอยู่ด้วย
หล่อไหมตำรวจหล่อก็ฉันบอกแล้วไงฉันถึงบอกจะต้องอ่านข่าวนี้
เห็นไหมเขารอนี่นี่ แม่จมูกจมูกแม่

คนเหนือ ลองฟังหน่อย

ก็ทำได้ทุกอย่าง ครับ และทีนี้
เขาก็แบบเขาดีใจครับเขาบอกว่าเดี๋ยวผม
ก็เป็นแบบว่าหลายคนก็พูดถึงข่าวนี้กัน

หน้าตาดีเลยอะเนาะ
วิ่งหนีมันวิ่ง วิ่งหนีดิ

วันหนึ่งมีคนมาขอให้คุณหนุ่มไปช่วยไล่แบบนี้ไปได้ไหมคะ

ผมเคยไล่ผีปอบมาแล้วตอนนั้นผมทำรายการ

เฮ้ยจริง

อุ้ยมึงเป็นใคร

มาถามจริงๆผมกำลังถอดพระบอกออกไปไหมมึงจะออกไหมคุณเป็นใครออกไป

หนุ่มมาก

มันไม่ใช่ของจริงของจริงก็มีนะ

คือแบบว่าบางทีถามว่าของจริงมีไหมมี

แล้วก็เหมือนกับเหมือนเขาเหมือนไปที่ไปที่วัดไปที่อะไรแล้วเหมือนกับไปโดน

แล้วก็พอมานั่งนั่งคุยอยู่ออกอากาศสดอย่างนี้
อยู่ดีก็แลบลิ้นแบลบทำตาเหลือกตาโปนออกมา

เอาจะกินอันนี้ไหมเดี๋ยวให้ไปซื้อข้าวผัดให้กินไหม

มาคุยเรื่องจริงมา

แหละขอสรุปสั้นคือเราส่งกำลังใจไปให้น้องมิ้น

แต่ทางผู้ว่าเองเขาก็บอกแล้วการจุดผู้
โอเคไหมมันจะเป็นประเพณีต่างเนี่ย

ทางอำเภอหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัด
ส่วนท้องถิ่นจังหวัดอาจจะใหญ่ไป

ในล่วงหน้าก่อนอย่างน้อยสิบห้าวัน
ซึ่งขออนุญาตต้องแจ้งสถานที่ขนาดแล้วก็จำนวนพลุ

ต่อไปนี้โอเคคุณจะเป็นประเพณีหรืออะไรก็แล้วแต่อีกครั้งนะฮะ
ชาวอีสานหรือจังหวัดวันนี้เขาบอกโอเคเข้าใจว่าเป็นประเพณี
ว่าในการจุดผู้จุดอะไรในประเพณีต่างเนี่ย
แต่คุณจะต้องแจ้งก่อนสิบห้าวันแล้วนะฮะ
เพราะมันเกิดไปทำลายชีวิตคนอะ

แต่กรณีเกิดขึ้นเนี่ยทางเจ้าภาพงานศพไม่ได้ขออนุญาตทางอำเภอ
หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแต่อย่างใด
เพราะฉะนั้นถือว่ามีความผิดตามพระราชบัญญัติอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง
แล้วก็สิ่งเทียมอาวุธปืน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับมีโทษจำคุกหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ซึ่งถ้าเอาจริงก็คือมันก็ยังอ่อนอยู่นะครับหรือทั้งจำทั้งปรับแต่เขาก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
แล้วก็ผลของการจุดผู้ตะไลเนี่ยก็ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ

วันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ
แล้วก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะปกติการจุดผู้เนี่ยต้องขออนุญาตก่อน
อันนี้คือมันเป็นกฎหมายมาตั้งยาวนานแล้วนะครับแต่เหตุการณ์ครั้งเนี้ย
อาจเห็นว่าเป็นประเพณีงานศพจึงมีการจุดผู้ตะไลตามความเชื่อ
ซึ่งหลังจากนี้ตนจะศึกษาข้อกฎหมายแล้วกัน
ขณะเดียวกันวันนี้นายแพทย์บวรเกียรติมงคลนะฮะ
เปิดเผยถึงอาการน้องมิ้นว่า ต้องใช้คำว่าโคม่า
ตอนนี้อยู่ในขั้นโคม่า ก้านสมองของน้องไม่ทำงานแล้วนะครับ
เนื่องจากสมองได้รับความกระทบกระเทือนเป็นอย่างมาก
ซึ่งร่างกายของน้องตอนนี้ถามว่าน้องเขาอยู่ได้ได้ยังไง
อยู่ด้วยเพราะว่าเครื่องช่วยหายใจอย่างเดียวเลยครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ต้องดำเนินคดีกับชายสองคนที่เป็นคนจุดผู้ตะไลในงานศพ
ข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้คนอื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสตามที่ข่าวนำเสนอไปนะฮะ

วันนี้ในอำเภอปักทงชัยพร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกชนะ
ตะขุอำเภอปักทงชัยเนี่ยเพื่อให้กำลังใจแต่ที่บอกว่าตอนนี้
เอาจริงคือน้องอยู่ได้เพราะเครื่องช่วยหายใจก้านสมองไม่ทำงานแล้ว
นะฮะนี่ก็อาการล่าสุดของมิ้น คือก้านสมองตายน่ะคือคือ น่าสงสารน้องมาก
มากคือแล้วที่สำคัญเด็กกำลังจะเดินกลับบ้านเด็กอยู่ในโรงเรียนอะ
กลับไปหาพ่อแม่คือเพิ่งเรียนเสร็จโรงเรียนเพิ่งเลิกแล้วเดินออกไปกับเพื่อนอีกสองคน
แล้วอยู่ดีมันลงพุ่งปั้งเข้าไป แล้วผมไปคุยมาเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นมันเป็นไม้ไผ่ เนี่ย
เป็นไม้ไผ่อย่างเงี้ย อ่าเป็นแท่งแล้วมันก็พุ่งตกมาแทงหัวน้องอะ เออ
ยาวทำไมบรรทัศน์ ตัวนิดเดียวด้วย อืม ไม่หรอกคือน้องแบบ ไม่มีความผิดอะไรเลย
น้องกำลังจะกลับบ้าน แล้วเป็นเด็กเรียนหนังสือเก่งถ้าวันเมื่อวาน กลับบ้านไม่ได้
แล้วก็แบบเหมือนกิจวัตรของเด็กอะฮะเด็กคนนี้ก็คือมาเรียนหนังสือ
ถึงเวลาสามโมงกว่าเกือบสี่โมงใช่ไหมพี่หนุ่ม
ใช่เป็นเด็กที่เวลาเด็กกำลังจะเดินกลับบ้าน

ปรากฏช่วง๓๔โมงก็เป็นช่วงงานศพพอดี
ซึ่งโรงเรียนกับวัดคงจะอยู่ติดกัน

พี่แบบโอ้โหแล้วลูกเขาเขาเลี้ยงมา
ก็หวังจะแบบให้ดูแลยามแก่ยามเท่านะ

ที่อ้างว่าแบบต้องจุดไปเพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปสู่ที่ชอบที่ชอบ
แต่ที่จริงงานศพตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นแบบ

ไอ้ไอ้ที่แบบจุดพลุแบบนี้ เออ จุดตะไลใช่ไหม
จุดพลุจุดอะไรอย่างนี้มันไม่ควรจะมี

ก็คิดดูว่าตรงนั้นเขาบอกมีโรงเรียนมีอำเภอมีอะไรอยู่ตรงนั้นหมดเลย

ใช่คือมันควรจะอยู่ในที่โล่งถ้าจะทำ
นี่มันอยู่ในที่ชุมชนด้วย

เตรียมรับมือฝนตกหนักที่สุดในรอบสามสิบปี อืมนะคะ
เขาบอกว่า ดรทวีศักดิ์นะคะธน เดโชพลนะคะรองอธิบดีกรมชลประทาน
เปิดเผยหลังจากที่ประชุมกับคณะอนุกรรมการ
ติดตามและวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำท่วม
ว่าต่อไปนี้เนี่ยนะคะตอนนี้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และก็ขนาดกลางทั่วประเทศ
คุณผู้ชมนะมีปริมาณน้ำรวมกันทั้งสิ้นเนี่ย สามจุดแปด หมื่นล้านลูกบาศก์เมตร
คิดเป็นร้อยละก็ประมาณห้าสิบนะก็คือครึ่งหนึ่งนะคะของความจุอ่างรวมกันนะคะ
มีน้ำใช้ได้ประมาณ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านลูกบาทเมตรนะคะ
ซึ่งโดยรวมเนี่ยการบริหารจัดการน้ำช่วงฤดูแล้งในปี หกสามถึงหกสี่ เนี่ยนะคะเป็นไปตามแผนนะ
มีปริมาณน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคจนถึงสิ้นสุดฤดูแล้งนี้นะคะ
แล้วก็มีน้ำสำรองไว้ใช้ช่วงต้นฤดูฝนนะ
ส่วนการคาดการณ์จากกรมอุตุนิยมระบุอุตุนิยมวิทยานะคะระบุว่า
ฝนเนี่ยจะเริ่มเร็วกว่าปกติคือช่วงต้นเดือนพฤษภานี้นะคะ
แล้วก็จะมีปริมาณไม่เหนื่อยค่ะปริมาณฝนก็ข่าวมันยาวน่ะ
จะถามทำไมอะฝนสูง ปริมาณฝนนะคะสูงกว่าค่าเฉลี่ยสามสิบปีเลยนะ
หนุ่มพักฉันฉันหาบรรทัดต่อไปไม่เจอ ดังนั้น หัว เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วง กลัวป๊อกเหรอเธอ
กลัวป๊อกตาตอนฝนตก กลัวเป็นลมเหรอ
ฉันเป็นคนพูดเร็วค่ะ
ไม่กลัว ดังนั้นนะคุณผู้ชมนะ
ก็ขอให้กรมชลประทานเนี่ยเขาบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมนะคะ
ที่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำนะ
แล้วก็ด้านนายธเนศสมบูรณ์นะคะผู้เชี่ยวชาญด้านที่ปรึกษา
อุทกวิทยานะคะอุทกวิทยากรมชลประทานกล่าวว่า
การบริหารน้ำในฤดูแรงเนี่ยนะคะ
อีกสามสิบวันจะสิ้นสุดลงพบปริมาณน้ำในรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา

แต่ว่านะคะเพราะว่าด้วยสถานการณ์โควิด
สิบเก้า เนี่ยทำให้เกิดการว่างงานเยอะนะ
จนมีการเพาะปลูกนะนอกเขาเรียกนอกแผนนอกฤดูเนี่ย
เพิ่มขึ้น สองจุดเจ็ดเก้า ล้านไร่
ใช่ เอาง่ายๆขอสรุปข่าว โอ้โหกลับไปทำ
นี่ก็ง่ายเลยว่าปีนี้ฝนจะมาเร็ว
ปีนี้ประมาณสักหลังสงการนิด

เราเปิดมาอีกสักสิบกว่าวันเราจะเริ่มเจอหน้าฝนกันแล้ว
ซึ่งเนื่องจากว่าตอนนี้ปริมาณน้ำน้ำจืดมันน้อยแล้ว

เพราะฉะนั้นก็แบบให้ลูกทุกคนเนี่ยเตรียมตัวรับมือกับฝนกันด้วยนะฮะ
เอ้าเดี๋ยวพักกันก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้า
ยกเลิกแล้วนะฮะสาลิกาตาหวาน
อีหนุ่มเธอจะตบปาก ทำไมล่ะ

ถ้าพูดไปฝั่งแล้วฉันได้ผัวฉันคงมีผัวไปนานแล้วล่ะ
โต้งบอกโต้งบอกเธอโต้งพี่โต้งส่งมาบอก
อะไป

เขาเป็นแดนเซอร์คนหนึ่งเออพี่โต้งบอกฉันละ
เอาสบคสั้นๆว่าไปเจอเท่าไหร่ดี อืม โอเค อะ วันนี้ก็โควิด สิบเก้า ก็ยี่สิบหกคนนะครับที่เจอมา คือวัน ยี่สิบหกคน จบเนาะ โอเคไม่มีอะไรแล้วเนาะ อะเอาอะไรต่อไหม คุยหัวม้าคุณไปตัดเขาอย่างงี้ คุณก็อ่านคุณก็อ่านอันนี้ด้วย คุณอ่านอันนี้อันนี้มัน อะไรหนุ่ม
คือหนุ่มฉันจะอ่านเรื่องการนี้ก่อนอีหนุ่มอีผีนะครับคือส่วนผู้ที่จะเดินรับเดินทาง
เข้ามาประเทศไทยต่อไปเนี้ย ส่วนใหญ่ต่างประเทศก็จะฉีดวัคซีนกันแล้ว
แต่ต้องใช้เวลากักตัวสิบวันหากเป็นผู้ที่เดินทางมาจากประเทศที่มีรายงานว่า
เฮ้ยโควิดกลายพันธุ์ล่ะอย่างเช่นแอฟริกาอย่างเช่นทางยุโรปอย่างเช่นทางฝรั่งเศสอะไรเงี้ยที่มันมีเอ่อ
โดยเฉพาะที่เขาเครียดกันเนี่ยอย่างสายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุ์บราซิลสายพันธุ์อังกฤษ
หรือสายพันธุ์อื่นที่ในอนาคตจะเกิดเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นคนที่มาจากเราขอใช้ว่าประเทศเสี่ยง
ประเทศเสี่ยงเนี่ยจะต้องกักตัวอย่างน้อยนะฮะสิบสี่วัน
ทั้งนี้การนับเวลากักตัวจะเริ่มตอนเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเย็น
หากเดินทางถึงไทยหลังจากนั้นปุ๊บเราจะต้องนับวันที่หนึ่งคือวันรุ่งขึ้นนะครับ
ถ้าเข้ามาเมืองไทยเนี่ยเวลาเช่นเวลาทุ่มนึงเศษช่วงที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นของวันดังกล่าวแล้วนะครับ
จะไม่นับตั้งแต่เริ่มนับในวันต่อไป
ในขณะเดียวกันผู้ใดที่กำหนดเดินทางเข้าประเทศไทยเนี่ยแล้วคุณฉีดวัคซีนมาแล้ว
หมายถึงว่าอย่างอเมริกาตรงนี้เขาฉีดกันแล้วอย่างหลายประเทศเขาฉีดกันแล้วคุณจะเดินทางกลับบ้านเนี่ยนะฮะ
ถ้าคุณฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้านานกว่าสิบสี่วันก่อนเดินทางคุณจะเหลือเวลากักตัวเพียงแค่เจ็ดวัน

เมื่อคืนนี้เพื่อนผมเป็นเพื่อนรุ่นพี่โทรมาจากฝรั่งเศสปารีส

ตอนนี้ล่าสุดติดวันละ สองหมื่น ถึง สาม
ใช่เขาล็อกดาวน์ไปที่อังกฤษเขาบอก
เขาปีนึงเนี่ยเขาเปิดเปิดปิด
แต่ที่สำคัญคือไอ้พวกลาฟาเยตพวก หลุยส์วีตองพวกอือฮึ หลุย

แล้วเศรษฐกิจทำไงอะ

แล้วก็คนเนี่ยห้ามออกจากบ้านไปสิบกิโล อืม

แต่ที่นั่นเขาจำเป็นต้องพกตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นคุณบ้านคุณอยู่ที่นี่
แล้วคุณขับ รถเลย ไปสิบกิโลเนี่ย ข้ามเขต

ก็ให้อยู่ แต่ก็ห้ามไม่อยู่

ของเราโอเคเพราะมันร้อนด้วยตอนนี้ของเขาหนาวด้วยต้องยอมรับ
ตอนนี้คือการระบาดของฝรั่งเศสหรือที่บอกเมื่อกี้ประเทศที่เราบอก
ล็อกมาปีนึงแล้ว อืมเราล็อกมาแบบหนึ่งปีของเรา
เดือนกว่าสองเดือนเรายังแย่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อย่างที่บอกว่าถ้าสมมุติคุณฉีดวัคซีนมาแล้ว

พี่น้องคนไทยหลายคนอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะ
จะอยู่ทำไมอะใช่ไหมล่ะกลับมาบ้านเราดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติคุณฉีดวัคซีนมาแล้วกักตัวจริงแค่เจ็ดวันนะครับ
ลดลงจากเดิมที่จะต้องกักตัวสิบสี่วัน
แต่ถ้าสมมุติคุณมาจากฝรั่งเศสคุณมาจากอังกฤษ
คุณมาจากแอฟริกาคุณมาจากบราซิลคุณมาจากประเทศอะไรอย่างนี้
ยังไงก็ต้องสิบสี่วันอืมแต่ถ้าฉีดวัคซีนมาแล้วอย่างประเทศที่แบบว่าเอ่อ
ไม่หนักที่ยังไม่มีการไวรัสกลายพันธุ์คุณก็เหลือเจ็ดวันเท่านั้นเองนะ
คุณหนุ่มครับผมสาลิกาตาหวาน
สาธิกาตาหวานนะครับจากที่ มีกรณีนะฮะ
ข่าวการฝังตะกรุดในดวงตาของมนุษย์ ของวัดจอมเกตนะฮะพระนครศรีอยุธยา
ต่อมานะครับอำเภอมะหันร่วมกับวัดจอมเกตรวมถึงสำนักพุทธ
ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วก็ขอยกเลิกการฝังตระกุดสาลิกา
แบบนี้เนี่ยนะครับ โดยร้อยตำรวจตรีหญิงสายสุนียะมนัน
นายอำเภอบางประหันครับได้มอบหมายให้ประหลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง
เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางปะหันลงพื้นที่ร่วมกับนายประดับเนี่ย
ซึ่งเป็นผอสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอายุทยา

ก็ปรากฏว่าตอนนี้ทางวัดจอมเกตก็ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ยกเลิกในการฝังตะกุดที่ตา
เนี่ยนะฮะ เนี่ยวางไว้แบบเนี้ย อืม
เนี่ยนะครับ ยกเลิกยกเลิกยกเลิกนะฮะ ยกเลิกไหมเนาะ คุณแม่ไม่น่าเลยนะ
อีบ้า ฉันน่ะสิบห้าสิบหกปีฉันไม่ได้ไปที่นี่นะ
เอ๊ะคุณแล้วที่ผลิต
นี่คนก็ส่งมาจากฝรั่งเศสเมื่อวานนี้ประธานาธิบดีออกมาสั่งให้หยุดไปโรงเรียน
ให้เรียนอยู่บ้านสองอาทิตย์และหยุดพักผ่อนสองอาทิตย์
เริ่มไปโรงเรียนใหม่อีกครั้งคงเริ่มเดือนพฤษภาคม
ห้ามออกนอกบ้านเกินสิบกิโลตามที่คุณหนุ่มกัญชัยบอกค่ะ
ปีนี้กลับไทยไม่ได้จ้ะเขาก็ว่าอย่างนั้น

มันผมก็ถามแล้วแถวนี้ติดไหมแถวนี้เขาบอกว่า
มันก็มีสิทธิ์เพราะมันอยู่ใกล้กับมาร์เซย์
ตรงนั้นน่ะเออซึ่งแบบพอมักเซมันก็คือจะเป็นแบบคนแบบที่แบบ
จาก ชาตินู้นชาตินี้เขาจะมาอยู่รวมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะมีแบบโอกาสที่แบบจะแพร่กระจายออกไปอะไรอย่างนี้
ร้านคงร้านค้าปิดหมดเลยแล้วก็ล่าสุดเนี่ย

เด็กก็ติดกันมาก็ไปติดคนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มลามไปกันใหญ่แล้วฝรั่งเศสตอนนี้

ไม่ใช่สายพันธุ์เดียวนะ สาม สายพันธุ์สามสาย พันธุ์
มันก็พัฒนาตัวมัน เอ่อมีมี
ฟริกันมีอังกฤษมีอะไรสักอย่าง

ฟริกันเนี่ยเหมือนจะดุกว่าแต่อังกฤษก็ไม่ได้แพ้กันนะ

แล้ววัคซีนของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการกระจายด้วย

อืม เนี่ย เอาเป็นงั้น

ใครเป็นนะเราอยู่บ้านถ้าไม่หนัก
ห้ามเข้าโรงพยาบาล เพราะเขาดูแลไม่ได้ไง
มันเยอะโรงพยาบาลเขาก็ต้องปล่อยให้ดูแล

คนไทยคนหนึ่งก็คือแบบเขาสั่งเสียเลยอะ

คือเขาเป็นเนี่ยเขาติดแล้วเขาจะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็แบบทำทุกอย่างก็คือกินยากินอะไรอย่างนี้

เออแต่คนที่ตาย

จะเล่าให้ฟังไหมไอ้ก๊อฟอะ
เพื่อนสนิทฉันติดโควิดอยู่
เฮ้ย ก๊อฟไหน ติดที่อเมริกา ไปอเมริกา

ไม่ใช่ก๊อฟไอ้ไฮระบุ นั่นแหละ
ก๊อฟเหรอ เออนางอยู่อเมริกา

บอกพี่มดต่อให้ประกันของพี่มีเป็นล้านนะ

ไม่รับเพราะโรงพยาบาลมันรับไม่พอ

หมายถึงว่าคุณรวยยังไงก็แล้วแต่คุณมีเงิน

อย่างเมืองไทยของเราเรามีเงินเราเข้าได้ถูกต้องป่ะ

ไม่รู้จำกันได้ป่ะไปได้สามีอยู่อังกฤษ

คุณเล็กติดก่อนเมียสามีติดตาม

ไปถึงหมอดูเสร็จบอกให้กลับบ้านบอกอุ้ยเขา

ไม่ไหวแล้วหมอบอกกลับบ้านอย่างนี้

เขาบอกว่าท้องเสียหายใจไม่ได้
เขาก็วันก็คือกับกินยาที่เท่าที่มี

เท่าที่เขาจะมีได้ ใช่

ค่อยกินยาแก้ไข้ไปเรื่อย

อีกคนนึงคือใครรู้ไหมน้องสาวมะตูม

ก็คือหลังจากไอ้ตูมติดน้องก็ติด
แต่ติดที่นู่นทุกคนนอนอยู่บ้าน
แล้วก็รักษาด้วยการแบบกินยาแบบว่า
ใช่เขาบอกฟ้าทลายโจรของเราเนี่ยเลิศ

เขาก็กิน อย่างเช่นสมมุติคุณมียาพา
ก็บางคนอย่างไอ้ก๊อฟเนี่ยก็กินแต่พารา
เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิด อะไรนะ ไม่มียารักษานะ ตามอาการไม่ใช่ตามอาการ
ใช่ตัวร้อนเป็นไข้ก็กินพาราเขามีพาราก็กินพารากินยาแก้อักเสบ
เขาก็กินของเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเขาคือโรงพยาบาลไม่เอาอะ
สั่งเสียแล้ว เหมือนพวกเราไปอะไปเมืองนอกเราก็ต้องติดยาพาราติด
อะไรของเราไป ใช่ว่าเวลาไปเมืองนอกที แต่ไปซื้อยากนะยาเมืองนอก
น้องหนุ่มเนาะเราเตรียมยากันไปโอ้โหประหนึ่งคลินิกเนอะ
ใช่เต็ม เพราะผมเคยไปไปต่างประเทศอย่างเงี้ยแล้วไปหาซื้อยาตามร้าน จริง
ขายยาเขาไม่มีขายไม่มีไม่มีอืมภูมิแพ้เป็นหอบอะไรอย่างเงี้ย
ไปขอซื้อยาก็ไม่ได้ไม่มี เมาสนั่นเน็ตไอดอลคนดังอัพค่าตัวแซง
อ้ำพัชราภาคิดชั่วโมงละแค่สองแสนห้า ใครอะ เดี๋ยวกลับมา

เคที่ดอร์ Speed White ซี ซี Cream อัพผิวใสพร้อมกันแดด

ดอลอัพค่าตัวแรงแซงอ้ำพัชตัวนางรู้เรื่องหรือเปล่า
ฉันว่าตัวนางไม่รู้เรื่องหรอกแองจี้ นางได้เท่าไหร่อะ
นางไม่รู้เรื่อง กล้า พูดเลยว่านาง ไม่รู้เรื่อง อ่านก่อนอ่านไปก่อนอ่านไปก่อนอ่านไปก่อน
น้ำขึ้นให้รีบตักเห็นท่าจะจริงเมื่อล่าสุดในวงในวงเมาส์กันให้แซ่ดว่า
ไอดอลคนดังกำลังมาแรงตอนนี้ขึ้นค่าตัวแรงยิ่งกว่าทอง
ไปกันใหญ่นะฮะแถมบรรดาออร์แกไนท์ยังกระซิบมาบอกว่า
ไอดอลคนดังกำลังพูดถึงเนี่ยคิดค่าแรงเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละสองแสนห้า
นะเขาบอกอย่างนี้แต่ถ้าสองชั่วโมงจะดิวให้เป็นสามแสนห้าเหมาไป
ขาดตัวเลยแต่แหมช่วงนี้กระแสแม่เข้ามาแรงค่าตัวก็ต้องแพงตามกระแสแล้วเนาะน้องเนาะ
อืมฉันไม่เชื่อฉันว่านางไม่รู้เรื่อง มีคนพร้อมจ่ายไงคุณแม่
ไม่แต่ฉันไม่เชื่อว่านางนางนางรู้เรื่องเงินอะ ก็อาจจะไม่รู้แต่หมายความว่าถามว่าพอจะต้อง
สมมุติอะมีสิบคิวอย่างนี้แต่มีหัวหัวคนหักหัวคิวนางมีจริง
ก็นี่ไงถึงถามว่านางจะได้เท่าไหร่ อืม ถึงตัวถึงนางอะไม่เท่าไหร่
แต่คนที่หักหัวคิวนางมีจริง สมมุติอะหนูติดต่อแม่ผัดไปอย่างเงี้ย
แล้วอยากได้คิวก่อนก็ต้องจ่ายเพิ่มไงถูกไหม แบบแบบเขาเรียกสลับให้อะไรอย่างนี้เนอะ
แต่แบบว่าตัวนางเองรับรองมั่นใจว่านางไม่รู้เรื่อง
นางไม่รู้เรื่องจริงนางไม่รู้เรื่องเงินทองอะไรจริง เมื่อวานดูอยู่ก็คือดูอยู่ก็ยังกลับไปใดผมที่บ้าน
เออเธอเธอรู้ป่ะว่านางไม่กล้านั่งเครื่องบินนะ
กว่าจะให้นางนั่งเครื่องบินได้อะ นางกลัวนางนั่งรถไฟอะไรคือ กลัวเนอะ
นางไม่รู้เรื่องคือนางแบบเป็นคนต่างจังหวัดจริงจริงเลยอะอืม
จริง เนาะ ค่ะ มามาที่ข่าวนี้คุณผู้ชมคงจะได้ทราบแล้ว
ได้ยินบ้างแล้วนะคะว่าน้องพลอยชิดจันเนี่ยเขาเปิดร้านเนาะ
แล้วก็มีคนลูกค้าเยอะแยะเลยเพราะว่าที่อย่างเอ่อ
แองจี้บอก ร้านเขาถ่ายรูปสวยอะไรสวยใช่ไหม แองจี้เคยไปมาแล้วเหรอ
แล้วก็ขายเอ่อครัวซองเนาะแล้วก็ขายดีปรากฏว่าก็สร้าง
เขาเรียกว่าเดือดร้อนแหละให้คนแถวนั้นเพราะว่ารถเนี่ยมันไปจอดกันเต็ม
แล้วซอยมันเล็กด้วยใช่ไหมแต่ตอนนี้นะคะน้องพลอยก็ออก
น้องพลอยแล้วก็หุ้นส่วนเนี่ยก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้แก้ปัญหาแล้ว
คือแต่แรกก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเนาะพยายามแก้ปัญหาอยู่แหละ
แต่ตอนนี้ก็ไปเช่าบ้านเช่าบ้านล้างหลังนึงเนี่ยนะคะ
คุยกันเรียบร้อยเจรจาเรียบร้อยแล้วก็ทำเป็นที่จอดรถก็คือสรุปก็คือว่าแก้ปัญหาให้ได้แล้ว
แต่ซอยเล็กจริงซอยเล็กนี่ที่ไหนนิมมานเหรอที่ไหนลูก
เชียงใหม่ ซอยสิรินธร สิรินธร เชียงใหม่ ใช่ เนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็แก้ปัญหาให้เรียบร้อยแล้วน้องพลอยก็ออกมากราบขออภัยทุกคนที่เดือดร้อนนะอย่างนี้นะอืมค่ะ
อันนี้ร้านนางใช่ไหมเธอ เอาบ้านเก่ามาทำเนาะ ร้านนางใช่ไหมแองจี้ อืมนี่ไง
ทางพลอยและหุ้นส่วนไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ วันนี้ก็นี่อ่านดูนะคะ เขาก็เช่าที่จอดรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อืม
ไปเชียงใหม่ก็ไปแวะทานแล้วกันเนาะนะค่ะ นี่โอเคพักกันก่อนพักกันก่อนนะฮะ
ช่วงหน้าขวัญฟาดคนแซะลงภาพบ้านเบี้ยว หน้าไม่เบี้ยวก็ดีแล้วไม่ได้
ไม่ได้ลงไม่ได้ลงให้บ้านสวย

เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความโอ้หนุ่มกินให้ใหญ่
อ๋อหนุ่ม ฮะ ตอนนี้ไม่ตอนนี้กินได้อยู่แต่ตอนตอนแรกกินไม่ได้เพราะว่ามีเครื่องดื่มจะมาติดต่อ หนุ่มหิวน้ำ
แล้วก็คุยคุยกันไปแล้วก็ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เพราะหนุ่มเป็นพิธีกรที่มีคุณภาพ
ใช่ใช่ เท ผมก็เลยกินได้เพราะว่าตอนแรกก็แบบมันมันอยู่ในช่วงพูดคุยกันไงเทแล้วก็กินได้เลย ตอนนี้เลยกินได้
ตัวไหนพอบอกได้ไหมครับพอบอกข้อมูลได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์เดี๋ยวบอกให้

หนึ่งนักแสดงความสามารถยายขวัญอุสามณี

เกี่ยวกับรูปด้านหลังเบี้ยว

ไหนวะเบี้ยวตรงไหน ไหนวะ ดูดิ ไหนเบี้ยวอะ

นางใช้แอปพลิเคชันเดียวกับเอสุภาชัย

เธอน่ะ ดูทีวีอะดูทีวีแล้วกัน

เป็นช่องอะไรนะอ๋อเปรี้ยวอย่างนั้น นั่นไง

ลงรูปคือเรามั่นใจว่าเราสวยถึงลง
หลายคนมองว่าเราสวยอยู่แล้วไม่น่าแต่งแอปเยอะ

นางก็ว่าบ้านเบี้ยวแต่หน้าไม่ได้เบี้ยวนี้

เราลงให้หน้าสวยไม่ได้ให้บ้านสวย
นี่นางเสี้ยกลับเลยนะเห็นไหมเสี้ยเหมยกลับเลย
บางอย่างก็เป็นเรื่องตลกจึงไม่จำเป็นต้องซีเรียสทุกอย่างนะคะ

ไม่ได้ไม่ได้นู่นนี่นั่นนะสมัยนี้ก็แต่งกันแล้วนะ

มันน้อยคนมากที่จะไม่แต่งอะ
แต่งภาพแต่งสีแต่งหน้ามันก็ต้องมีแต่งอะ

มีของหนุ่มเนี่ยสีหนุ่มชอบสีให้มันสวย

เออสีมันนวลอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไปแต่งหน้าใส

อ้ำไม่เคยแต่งไงไอ้อ้ำไม่แต่ง

แค่มีแผนกแต่งอยู่ข้างตัวเลย
แต่คุณแม่ก็ไม่คุณแม่ก็ไม่แต่งเนาะภาพอะ

ผมลงรูปหนังสือนะคะ

ปีสามสามผมคือถ่ายแบบกับทางคุณแอนนาดรชาปิ่นวิถี

ฉันขายสมบัติไปทุ่มจริงนะ

จริงแต่หนุ่มชั่วไง ต่อไปนี้ฉันจะไม่เม้นอะไรเธออีกแล้วหนุ่ม แล้วเธอโวยวายอะไรเธอโวยวายอะไร เขาไปโวยวายคือเขามา
บอกวันนี้ฉันจะขายสมบัติปู่ย่าอะไรตอนนั้นเขาบอกถ้าอยู่ตอนนั้นนะฉันจะกินให้ได้หนุ่มก็เลยเข้าไปพิมพ์บอกว่า
อยนะครับ ไอ้บ้าแล้วไปเกี่ยวอะไรกับมัน ไปเกี่ยวอะไรกับมันโอ๊ย อุ้ยตายแล้วคุณแม่ ไม่คือไม่หมายความว่ามดดำ
เขาเป็นคนชอบหน้าตาสไตล์แบบอย่างนั้น แต่คุณแม่ตอนคุณแม่เจอน้องพลอยบ่อยคุณแม่ก็ด่าเขาแรงเหมือนกันนะ

คุณแม่กติเขาเท้าใหญ่บ้างล่ะ
ตัวไม่สมส่วนบ้างล่ะหน้าอะไรเหมือนอย่างนี้บ้างล่ะ

เห็นไหมมันไปพารากอนมันไปพารากอนเนี่ย

แต่มันออกรายการแล้วมันยิ่งเป็นเรื่องไปแล้ว

แว้งกลับแว้งอีแว้ง

โอเค ไป แล้วสวัสดีค่ะจะลบให้ลบ ให้เลย